มาที่จังหวัดระยองมีผู้ชายคนหนึ่งเขาอ้างตัวเป็นตำรวจสายสืบ
สายสืบเนี่ยสายสืบเนี่ยเขาไม่ไม่สวมชุดตำรวจนะไม่สวมเครื่องแบบนะ
เหมือนในหนังเลยผมเป็นร้อยตำรวจเอกปลอมตัวมาอย่างนี้เหรอ
ตำรวจสืบสวนสอบสวนสนสพอะไรก็ว่าไป
เขาอ้างว่าเขาเป็นตำรวจสายสืบ
ไปเจอคนที่ขี่รถจักรยานยนต์คันหนึ่งอยู่ตามท้องถนนแล้วก็บอกว่าพาผมไปหน่อย
ผมเจอผู้ต้องหาผมจะต้องรีบไปตามผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมเมื่อปี สองพันห้าร้อย

บึงไปส่งผมหน่อยจากนั้นเขาก็หลอกให้ผู้ชายคนนี้ไปขึ้นรถญาติ
บอกว่ารีบมากคุณไปขึ้นรถญาติก่อนมันอันตรายเดี๋ยวผมจะขี่ไปเองคนเดียว
กับขอยืมหน่อยขอยืมรถจักรยานยนต์คุณหน่อยเนี่ยจะตามผู้ต้องหาตามไม่ทันแล้วเนี่ย
ถ้าได้บึงรถคุณไปนะโอ้โหผมรับรองผมจับผู้ต้องหาได้แน่นอน
แต่ถ้าคุณไปด้วยมันจะอันตรายแล้วก็จะทำให้ช้า
สรุปแล้วนะคะพอได้รถจักรยานยนต์ ขี่หนีไปเลย

โจรเจินก็ไม่เจอแล้วค่ะไปนี่แหละเป็นโจรเองนะคะ
นายนัทธวุฒิก๊วยสมบูรณ์อายุยี่สิบปีค่ะ
พาตำรวจสพนิคมพัฒนาจังหวัดระยองมาชี้จุดเกิดเหตุที่

แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ของตัวเองหลบหนีไปนะคะ
นายนัทธวุฒิเล่าให้ฟังห้าโมงเย็นของวันพุธที่ผ่านมา

และรถจักรยานยนต์คันนี้ยืมเพื่อนมาด้วยนะ

มีผู้ชายอายุประมาณสามสิบปีคนหนึ่งลนมาจาก

ขวางหน้ารถของนายนัทธวุฒิเอาไว้
บอกว่าตัวเองเป็นตำรวจสายสืบสพนิคมพัฒนา

แล้วมีการโชว์หมายจับวัยรุ่นสองคน

ในภาพเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรม
คุณนัทธวุฒิก็เชื่อค่ะ

อืมแต่ว่าผมไปทำธุระให้พ่อ
ไปที่บ้านก่อนได้ไหมไปขออนุญาตพ่อด้วย
ไม่นานหรอกคนร้ายเขาก็ไปนะ
ไปที่บ้านพ่อด้วยนะคะเปิดเป็นร้านขายของนะคะ
หลังจากนั้นก็ไปขออนุญาตพ่อเรียบร้อย

ไปก็ได้แต่ให้ญาติขี่รถจักรยานยนต์
ตามไปด้วยอีกคันหนึ่ง
ทีนี้พอมาถึงจุดนี้เป็นจุดเปลี่ยวนี่นะคะ

ตำรวจปลอมเขาก็บอกนัทธวุฒิบอกว่า

จะรีบขี่รถจักรยานยนต์ตามไปจับตัว

ไปซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ญาติเนี่ย

เพราะกลัวจะอันตรายกลัวจะไม่ปลอดภัย

แล้วก็ซ้อนท้ายญาติกลับไปรอที่บ้านญาติเนี่ยนะคะ

ก็เลยตัดสินใจพาญาติย้อนกลับไปดูที่เกิดเหตุ
ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว

ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจสพนิคมพัฒนาค่ะ